กาบหมากก็มีประโยชน์คุณผู้ชม
เอามาทำเป็นถ้วยชามแล้วก็เป็น
ภาชนะใช้ใส่ข้าวของอาหารการกินได้เป็นอย่างดีเลย

ตำบลปากตมอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยค่ะ
ชาวบ้านก็กำลังเร่งไม้เร่งมือ
ผลิตถ้วยชามกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะโดยการที่นำกาบหมากนี่แหละค่ะ
แกะออกมาลอกออกมาจากต้นเอามาตากเสร็จแล้วก็เอามารีดแบบนี้นะคะ
เป็นกระบวนการทำให้มันแห้งแล้วก็ทำให้มันเหนียวมากยิ่งขึ้นด้วย
ทางชาวบ้านนี้นะคะก็คือทางกลุ่มถ้วยชามบ้านท่าดีหมีค่ะ
เป็นโครงการของภาครัฐนะคะที่ช่วยสนับสนุนให้ทางกลุ่มเขามีอาชีพ
มีรายได้ให้แก่ชุมชนก็เลยคิดว่าจะทำผลิตภัณฑ์จากกาบหมากขึ้นมา
เพราะปลอดภัยเป็นธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดมลพิษ
ไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนคนทานแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากกาบหมากแล้วนะคะก็ยังมีการทดลองใช้กาบกล้วย
แล้วก็ใบตองมาแปรรูปเป็นถ้วยชามด้วยคุณ มาดูกาบหมากนะคะ อืม
กาบหมากที่นำมาใช้เนี่ยนะคะพูดถึงในพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ย
มีอยู่ไม่มากก็เลยต้องสั่งมาจากทางภาคใต้
สั่งมาคราวละมากมากค่ะคุณผู้ชมจำนวนต่อครั้งเนี่ยโอ้โห
หลายกิโลเหมือนกันเขาก็สั่งมาในราคาใบละสองบาทห้าสิบสตางค์
พอเอามาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีตากให้หมาด
แบบพอมีน้ำอมอยู่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นค่ะก็นำเอาไปใส่เครื่อง ครับ
เอาไปขึ้นรูปตามที่ต้องการเอาไปใส่เหมือนเครื่องพิมพ์อะค่ะ
พิมพ์ออกมาให้เป็นทรงถ้วยทรงจานใบเล็กใบใหญ่ก็แล้วแต่พิมพ์
อัดเข้าไปใช่ไหม อันนี้ก็ใบเล็กหน่อยเป็นถ้วยแบบถ้วยน้ำพริก
อันนี้เป็น จานหน่อยใส่น้ำได้ด้วยแบบ นี้นะคะ น่ารักจังเลยอะแล้ว ราคามันแพงไหม?
ราคาถูกมากคุณเริ่มต้นอยู่ที่สองบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเอง เฮ้ย
มันดีกว่าการใช้พลาสติกกับโฟมอีกนะคะ ค่ะ โอ้ดีกว่าเยอะ ย่อยสลายได้ตาม ธรรมชาตินะคะ
แล้วก็ไม่เป็นมลภาวะ ของโลกด้วย นี่ นี่เห็นไหมพอเอามาใส่ เป็นภาชนะในการใส่อาหาร อืมสวยด้วยนะ
กินเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กินใบ กาบหมากไปด้วยครับ เออ
คุณคะกลับมาเขาไม่กินกันค่ะมันเหนียวฮะ
แต่คุณเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งนะ ใช้ได้หลายครั้งเหรอคะ?
ล้างแล้วก็เอามาใช้ได้อีก ใช่ใช้ได้จนกว่ามันจะเปื่อยคาอาหารนะคะ อ๋อเหรอโอ้ดีจัง
คือถ้าเป็นภาชนะกระดาษธรรมดาส่วนใหญ่เราใช้แล้วก็ทิ้ง ก็ทิ้งเลย มันจะเปื่อยง่าย
แต่ถ้าเป็นกาบหมากแบบนี้ล้างแล้วก็มาใช้ใหม่ ยังใช้ได้ผึ่งแห้งๆหน่อยนะคะ
มันก็สามารถเอามาใช้ได้อีก มันเหนียวใช่ค่ะเพราะว่ามันเหนียวเหนียวแน่น
เขาก็มีกระบวนการทำแล้วเส้นใหญ่ธรรมชาติเนี่ยมันมีความเหนียวทนทาน สนใจสนใจทำไง
โทรศัพท์ไปหาเขาเลยคุณผู้ชมขึ้นให้หน้าจอแล้วบอกคุณผู้ชมสำหรับท่านใดที่กำลังทำธุระอยู่
ฟังเสียงดิฉันนะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า แปด สอง ศูนย์ สอง สาม กาบหมาก จากจังหวัดเลยคุณผู้ชมเนี่ย
เป็นไอเดียดีนะที่เอาวัสดุธรรมชาติมาทำเป็นภาชนะแล้วก็ดีต่อผู้บริโภคดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
รักโลกด้วยอะดิฉันว่ามันเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็น่า สนใจมากนะ ครับค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราลองหันมาทำแบบนี้กันหมดดีไหมทั้งประเทศดีไหม ลดการใช้โฟมใช้ถุงพลาสติกนะอืมดี โอ้โฮดี เลย
แล้วก็มาเป็นวัสดุที่จากธรรมชาติล้วนๆอย่างกาบหมากแบบนี้คือมันลดโลกร้อนได้เยอะมากเลยนะคะ
สลายในระยะเวลาที่รวดเร็วอะคุณถ้าเกิดเป็นพลาสติกหรือเป็นโฟมโอ้โหหลายร้อยหลายพันปีคุณผู้ชม
ให้ดีเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีวัสดุจากธรรมชาติเยอะบ้านเราปลูกอะไรก็ขึ้น

เพราะฉะนั้นถ้าลองเอามาใช้แบบจริงจังดูผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ